สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังไม่ประกาศให้เมืองไทยนั้นเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแต่ว่าภาพรวมแล้วอุณหภูมิทั่วไทยนั้นขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่เอื้อต่อสถานการณ์ภัยแล้งที่ตอนนี้ขยายตัวเป็นวงกว้างปกคลุมในหลายจังหวัด
เพียงสองเดือนเท่านั้นนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาพบว่าพื้นที่ภัยแล้งนั้นขยายเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
โดยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีพื้นที่ภัยแล้งทั้งหมด สิบสอง จังหวัดนะครับ สิบสอง จังหวัดนี้ปกคลุมใน สี่สิบเจ็ด อำเภอ สองร้อยสิบเจ็ด ตำบล หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หมู่บ้าน
ถ้าหากเรามาจำแนกแจกแจงแล้วเนี่ยนะครับจะพบว่าพื้นที่ภาคเหนือครับมีถึงห้าจังหวัดภาคอีสานสี่จังหวัดภาคกลางสองจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งจังหวัด
ดังนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมทำได้ณขณะนี้ก็คือช่วยการประหยัดน้ำทุกวิถีทางครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคนไทยนั้นใช้น้ำเปลืองเป็นอันดับสามของอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครใช้น้ำเฉลี่ยวันละสองร้อยลิตรต่อวันต่อคน โดยแบ่งเป็นน้ำดื่มอาบน้ำชำระล้างร่างกาย รวมไปถึงทำความสะอาดบ้าน
ขณะที่คนชนบทเนี่ยนะครับใช้น้ำเพียงวันละห้าสิบลิตรต่อวันต่อคนเท่านั้นดังนั้นถ้าหากคนกรุงเทพมหานครสามารถที่จะลดการใช้น้ำให้เหลือเพียง
ใช้แก้วรองน้ำขณะแปลงฟันสามารถที่จะประหยัดได้ถึงสามสิบลิตร
คุณผู้ชายนะครับถ้าหากโกนหนวดก็ให้ใช้กระดาษเช็ดก่อน
ก่อนที่ล้างด้วยน้ำนะครับก็สามารถที่จะประหยัดด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนชักโครกที่ใช้อยู่ครับสามารถที่จะประหยัดได้
โดยวิธีดังนี้นะครับนำน้ำใส่ในขวดนะครับ
แล้วก็นำขวดดังกล่าวนั้นไปไว้ในถังรองน้ำชักโครก
สามารถที่จะประหยัดน้ำได้ถึงสิบสองลิตร
สุดท้ายครับไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะล้างจาน
สามารถที่จะประหยัดได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร
ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำไปล้างรถได้ถึง หนึ่ง คันเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคงต้องบริหารจัดการน้ำกันเป็นพิเศษ
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนนั้นก็จะค่อยหายไป
ฝนพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะหายไปด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
หรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
มวลอากาศเย็นในกล่าวนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงครับ
ภาพรวมก็จะทำให้ทั่วไทยนั้นอุณหภูมิจะขยิบสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะเกิดหมอกหนาในบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นกระแสลมก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ
คลื่นจะสงบฝนจะลดลง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ